ต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่คลองบางหลวงนะฮะ
ชรเกษมยี่สิบวัดกำแพงบางจาก

ตำนานอาหารไทยที่เปิดมาแล้วกว่าสิบกว่าปี
เมนูเด็ดและเมนูที่ขายดีมากรู้ไหมคืออะไร?
ขนมจีนน้ำยาปลาช่อน

ครัวคุณอ๋อยคลองบางหลวงต้นตำรับอาหารไทย

โดยเจ้าของร้านก็คือพ่ออ๋อยคนนี้นี่แหละครับ
โดยพ่ออ๋อยเริ่มจากการเป็นประธานชุมชนเขตคลองบางหลวง
ริเริ่มทำโครงการตลาดริมคลอง

มาใช้พื้นที่ค้าขายหารายได้เลี้ยงคนในครอบครัว
ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยครับก็จะมีทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เข้ามาเที่ยวและชิมของอร่อยของคนในชุมชน
และร้านนี้ครัวคุณอ๋อยก็ถือเป็นร้านเด็ดประจำถิ่นที่นักท่องเที่ยว
และบรรดานนักชิมต่างเข้ามาชิมเมนูเด็ดทั้งอาหารไทยรสจัดจ้าน
หรือแม้กระทั่งหม้อนี้ขนมจีนน้ำยาปลาช่อน
เรียกว่าขายหมดทุกวัน
เอาเป็นว่าให้เฮียป้องและน้องจ๊ะไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

เป็นสูตรลับตั้งแต่สมัยยุธยามา

สี่ ที่ไม่นับไม่พูดถึงนะ
ครับผม เรื่องอาหารดีกว่าแล้วบรรยากาศริมน้ำ นี่มันคือแม่น้ำเจ้าพระยาสายธรรมชาติดั้งเดิม มาแล้วลองลอง ทานขน ขนาดนี้

ดีฮะพ่อเข้าเรื่องเอง ทานได้เลยคุณพ่อแต่อยากจะถามว่าเมนูนี้พ่อมีทุกวันไหมคะ มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะส่วนใหญ่
เพราะว่าตอนนั้นทำไม่ทัน มันลึกมากเลยนะพ่อทำยังไงให้คนแบบมารู้จักได้ยังไง ทำไงให้คนมาเยอะขนาดนี้ เอาใจทำ เราทาน
ยังไงเราก็ทำอย่างนั้นเราทำเหมือนกับที่บ้านเพราะพ่อแม่สอนมาคือการทำอาหารเราต้องใช้ใจ แต่เวลามาแล้วเขาต้องสั่งอะไรคะมาร้านพ่อ มานี่ก็ต้องนี่เลยแกงส้ม
มกุ้ง ทอดมันปลากายปลาทูคั่วพริกเกลือ ยอดขายเฉลี่ยต่อวันเนี่ย เขาบอกว่าเฉียดแสนต่อวัน จริงหรือไม่คะ ครับ จริงครับ ลอง
ทานดูสักหน่อยไหมครับ มาค่ะคุณพ่อ มันอร่อยมากๆทุกคนรสชาติแบบบ้านๆเราอะพอชิมเข้าไปรู้เลยว่าไม่ห่วงเครื่อง เครื่องแน่นๆวันนี้คุณพ่อขาพ่อช่วยเปิด
ตรให้กับผู้ชมทางบ้านดูได้ไหมคะ ได้ครับ ขนมจีนน้ำยาปลา
ชายเจ้าของร้านช่วยบอกหน่อยครับ น้ำต้มก็คือเส้นหมี่น้ำใสคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีพิเศษก็มีกระดูกหมูมีเต้าหู้
เต้าหู้ทอดแล้วก็มีหมูแดงมีลูกชิ้น

แล้วเคล็ดลับความอร่อยของโล่งโต้งอยู่ที่อะไรล่ะครับ
เครื่องที่มันเยอะกว่าก๋วยเตี๋ยวทั่วไป
ก็คือมีกระดูกหมูหมูหมูแดงอะไรพวกนี้ครับ

แต่ได้ยินว่าที่นี่เนี่ยยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ด
นั่นก็คือผักบุ้งไตราว
แต่ละเมนูเนี่ยชื่อไม่คุ้นหูเลยนะครับ
งั้นให้พี่ชิดเขาอธิบายให้ฟังหน่อยดีกว่า
ผักบุ้งแต่ลาวก็คือคล้ายๆสลัดผักอะ
มันจะมีผักบุ้งลวกมีแตงกวา มีหนังหมู
มีเต้าหู้มีกุ้งทอดและมีเส้นหมี่
แล้วก็พิเศษก็คือราดน้ำจิ้มเนี่ยมันจะออกสามรสคือ

เห็นขายดิบขายดีแบบนี้
วันวันหนึ่งขายลงต้องและผักบุ้งไตราว
ได้ประมาณกี่ชามกันล่ะครับเนี่ย

สามร้อย สามร้อย สามร้อยถ้วย ขายได้เยอะขนาดนี้
แล้วพี่ชิดพอจะรู้ที่มาของชื่อล่องโต้งและผักบุ้งไตราวบ้างหรือเปล่าล่ะครับ

บอกไม่ถูกกันเพราะเกิดมาก็มีชื่อนี้แล้วอะ
งั้นมาที่ชื่อร้านกันบ้างทำไมถึงชื่อว่าร้านยกเข่งล่ะครับ
ชื่อร้านยะเข่งนี่ก็คือชื่อพี่สาวเป็นชื่อจีนอะ
จริงเขาชื่อว่ายวดเข่งแล้วเพี้ยนมาเป็นยกเข่ง
ซึ่งถ้ามาถึงแล้วเจอลีลาการเรียกลูกค้าแบบนี้
แสดงว่ามาถูกร้านแล้วล่ะครับ

นมหวานมีหลายอย่างมาดูมาชมมาซื้อได้เลยจ้า
ก๊อปปี้กรอบกรอบนมไข่กรอบนอกนุ่มใน
หมูเต๊เล็กกลางใหญ่เหล่าโต้งเหล่าจับไส้หมูข้าวสวยหนังปลา
นมหวานนมไข่คอฟฟี่อร่อย
สั่งได้ซื้อได้เพิ่มได้เลยจ้ะ
และอีกหนึ่งที่เด็ดเลยนั่นก็คือ
เครื่องปรุงจะมีอะไรบ้างแนะนำหน่อยครับ
อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวแทนน้ำตาลทรายจะเข้มข้นและอร่อย
สีแดงจะเป็นสายชูสีเขียวจะเป็นมะนาวล้วน

ถ้าไม่ทานเผ็ดเติมน้ำตาลมะพร้าวตัด

เรียกว่าแต่ละอย่างเนี่ยเด็ดจริงเลยนะครับ
แบบนี้เปิดร้านมานานหรือยังล่ะครับ

ขายกันมายาวนานขนาดนี้
แสดงว่าที่ร้านเนี่ยต้องมีข้อคิดดีในการค้าขายแน่

ก็คือต้องขยันนะแล้วต้องอดทนแล้วก็
ทำของให้คือมาตรฐานเหมือนเดิมแค่ของมีคุณภาพ
ถ้างั้นให้พี่ชิดฝากร้านไว้หน่อยครับ

ถ้าแวะมาสุราชก็ขอเชิญชวนที่ร้านยกเข่งนะครับ

เราขอเดินทางต่อไปอีกหน่อยที่จังหวัดภูเก็ต
เพราะที่นี่เนี่ยเขามีอีกหนึ่งร้านที่เมนูชื่อแปลกไม่แพ้กัน
นั่นก็คือร้านโอตาวจี้เปียน

อาหารพื้นเมืองโบราณขึ้นชื่อของชาวจังหวัดภูเก็ต
ว่าแต่โอเต่าที่ว่านี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ให้แม่จี้เปลี่ยนเจ้าของร้านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มันเป็นคืออาหารภูเก็ตจ้า เป็นอาหารพื้นเมืองอาหารกินฮกเกี้ยนจ้ะ แม่ดูแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะคล้ายๆกับหอยทอดอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
แต่เนื้อแป้งเนี่ยดูเหนียวนุ่มกว่า
ที่สำคัญทำไมต้องใส่เผือกด้วยล่ะครับ

ครับเนี่ย หลายรสชาติไม่เผ็ดเลยก็มีเผ็ดเผ็ดก็มีเผ็ดมากก็มีแล้วแต่ลูกค้าจะทาน แบบนี้แม่จี้เปลี่ยนไปได้สูตรมาจากไหนกัน

แล้วที่ร้านขายมานานหรือยังล่ะครับ
ขายมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วล่ะครับเนี่ย แสดงว่าอร่อยจริง
งั้นเรามาฟังจากปากลูกค้ากันดีกว่าครับ
อร่อยมาก มาทานตั้งแต่
ยังอยู่ชั้นม หก ตอนนี้อายุ หกสิบห้า แล้ว ผัดไม่มันมากเกินไป ครับ
นะ แห้งๆอันนี้ไม่เหมือนหอยทอดนะ อันนี้เป็นครับ ครับผม
อาหารพื้นเมืองของฮกเกี้ยนโดยเฉพาะ
แล้วก็รสชาติแบบปีนังนะอร่อยกว่าที่ปีนังอีก

เห็นลูกค้ามากันไม่ขาดสายขนาดนี้
แบบนี้ขายได้วันละเท่าไหร่กันล่ะครับเนี่ย
ขายไม่ค่อยเยอะหรอกเราตัดห่อห่อหกสิบครับ
ขายเยอะไม่ใช่เล่นเลยนะครับ
แบบนี้ต้องไปซื้อของมาทำทุกวันเลยหรือเปล่าล่ะครับ
วันต่อวันเลยเนี่ยจะไปตลาดทุกวันซื้อของเองหมดเลย
ถ้างั้นให้แม่จี้เปลี่ยนโชว์ฝีมือการทำโอเต่าให้สักจานสิครับ
ส่วนผสมก็มีแป้ง มีหอยนางรมตัวเล็ก แล้วก็มีเผือกกากหมู ก็มีพริก
มีกระเทียมซีอิ๊วดำส่วนผสมทุกอย่างก็ผัดรวมกัน

แต่ก็แอบเห็นว่าที่นี่เนี่ยยังมีอีกหนึ่งเมนูชื่อแปลกที่เรียกว่า
มีหุ้นเป็นยังไงล่ะครับเนี่ยแม่จี้เปลี่ยน
มีเส้นเล็ก ของภูเก็ตผัดกับซีอิ๊วดำ
แล้วก็เติมเครื่องปรุงลงไปผัดให้แห้งๆทานกับน้ำซุปกระดูกหมู
แล้วการขายโอตาวเนี่ยทำให้ชีวิตของแม่จี้เปลี่ยนดีขึ้นยังไงบ้างล่ะครับ ขายของมันก็ได้เรื่อยๆก็ส่งลูกเรียน
สุดท้ายให้แม่จี้เปลี่ยนฝากข้อคิดในการค้าขายไว้หน่อยครับ
ใครอยากลองชิมความอร่อยของโอตาจี้เปลี่ยน

ใครไปไม่ถูกก็ถามคนภูเก็ตกันได้เลยนะครับ
เพราะร้านนี้เนี่ยถือเป็นโอตาวเจ้าแรกในภูเก็ต
ไม่มีใครไม่รู้จัก
ช่วงหน้าใครที่กำลังรอจดสูตรลับขนมจีนน้ำยาปลาช่อน
จากร้านครัวคุณอ๋อยคลองบางหลวง
ห้ามพลาดเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
อาการคุณแม่ตอนนั้นเป็นถึงขั้นไหนคะคุณพ่อ

ยังไงพ่อก็ดูพวกแกไม่ทิ้ง

เราอยู่กันที่ครัวคุณอ๋อยคลองบางหลวง
จะขอพาไปเปิดสูตรลับขนมจีนน้ำยาปลาช่อน
เอาเป็นว่าให้พ่ออ๋อยเข้าครัว
เปิดสูตรลับการทำขนมจีนน้ำยาปลาช่อนกันเลยดีกว่าครับ
ก่อนที่เราจะทำปลาเราก็ต้องตั้งน้ำให้เดือด

อันนี้เราเราเป็นปลาช่อนนานะครับ

ใส่ปลาหย่อนลงไปเลยนะครับ
เราได้กระชายหั่นล้างมาเรียบร้อยเราก็เทใส่

จากนั้นเราก็ปั่นเลยครับ

เราก็มาตักกระชายใส่ ใส่เครื่องปั่น
เราก็ใส่พริกไปประมาณนี้ นะครับ

ขั้นแรกเราก็เอาผงปรุงรสนะครับ

ปรุงรสน้ำตาลปี๊บสักนิดนึงนะครับ

ใช้ตัวน้ำมันน้ำพริกเผา

ต้องบอกว่าสีสันเนี่ยน่ารับประทานจริงเลยนะครับเนี่ย

เปิดสองเมนูเด็ดที่ขายดีดี
นั่นก็คือแกงส้มชะอมกุ้ง

เฮียป้องและน้องจ๊ะไปกันเลยครับ

เรากำลังจะทำแกงส้มชะอมกุ้ง
นะคะโดยสูตรของคุณพ่ออ๋อย
ขั้นแรกครับต้องเริ่มจากขั้นแรก
จากเราเอาปลาช่อนนาที่เราต้มแกะไว้แล้วเนี่ย
เราก็มีมีพริกแกงสูตรเฉพาะร้านนะ

มีส้มมะขามน้ำปลาชะอม

ใส่พริกแกงค่ะ ผมเป็นคน

ทานอาหาร สูตรอันเนี้ยพ่อเอามาจากไหนคะ

น้ำตาล ตัดปีริบ เอาผง

นี่เธอดูกุ้งที่ป่าใส่ก่อน

ขายหม้อหนึ่งก็กุ้งแปดตัว

สวยงามผ่านไปหนึ่งเมนูแรก
เมนูที่สองคือปลาทูคั่วพริกเกลือค่ะ

พ่อตรงนี้ปลาทู ก็มีปลาทู พริกขี้หนู

ระทะร้อนก็ใส่ปลา คือจะเห็นนะ

มันออกเป็นสามรสหน่อย โรยเลยครับผม

ปลาทูคั่วพริกเกลืออร่อยมาก
เรียกว่าเห็นแล้วเนี่ยก็น้ำลายไหลเลยล่ะครับ

จะได้ชิมความอร่อยของเมนูเด็ดประจำร้าน

ไปดูสิว่าจะเด็ดขนาดไหน

ตั้งแต่ดั้งด้นสมัยอายุทยา

เพราะว่าป่าไม่ได้ใส่น้ำปลาลงไป
แล้วตัดกับความหอมของพริกเกลือกระเทียมหอมลงตัว

และอันนี้ค่ะคุณค่ะแกงส้ม
มีแบบว่าความเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียก

ติแบบบ้านๆรสชาติแบบบ้านๆเราแบบนัวๆแบบเข้มข้นอร่อยจริงๆอร่อยเลยอะ เอาอย่างนี้แล้วกันต้องมีข้าวอะเนี่ย อืม สองร้อย เมนูต่อไปก็คือปลาเห็ดค่ะ สามรส เปรี้ยวเผ็ดหวาน ครบ สองร้อยครับ ครับร้อยห้าสิบบาทครับผม

แล้วเนื้อปลาแน่นขนาดนี้ครับผม
ไม่เผ็ดนะคะแต่มีความแบบกลิ่นของเครื่องแกงอะพริกแกงที่แบบว่าเอามาทำทอดทอดมันปลากายอะ

พอกินไปแล้วรู้เลยว่ามีสมุนไพรเข้ามา
เด็กกินได้ อร่อยกับทุกเมนู
บนโต๊ะพร้อมกับบรรยากาศริมคลองยามเย็นแบบนี้
ต่อไปก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะ
จะเปิดใจพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของพ่ออ๋อย

อดีตเนี่ยครับเคยผ่ามรสุมทำธุรกิจสีเทามาก่อน
จนในที่สุดทำให้เจอเหตุการณ์โดนไล่ยิง
แล้วอะไรทำให้พ่ออ๋อยกลับตัวกลับใจ
จนมีวันนี้มาได้ล่ะครับ
บอกเลยแม่เลยก่อนนี้จะมาทำ

เคยเปิดบ่อนเปิดหวยจับอีกที
ช่วงหนึ่งพอดีผมก็นั่งอยู่หน้าบ้าน
แล้วมันมีมอไซค์มาสี่คัน
อีกสองคันหลังตามมาก็ลงมายิงเลย

แต่ไม่โดนนะครับเพราะลูกกระสุนก็เข้ามาในบ้าน

มันเป็นเหตุอะไรที่ถึงโดนยิง
วงการพวกนี้นะมันก็จะแบบเนี้ยมันต้อง

ถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปมันก็จะขาดเสาหลักลูกเต้า
จะเดือดร้อนไหมจะอะไรไหมก็เลย

ก็เลยคิดว่าอย่าไปทำอะไรดีกว่าเลิกวางมือซะดีกว่า
แล้วคุณพ่อเจอมรสุมที่แบบอยู่ก็ภรรยาเสียชีวิต
ภรรยาผมเป็นโรคไต รักษาอยู่ประมาณสักปีกว่า ครับ

ค่ารักษาตอนนั้นประมาณเท่าไหร่คะพ่อ?
ตอนนั้นก็ประมาณสักสามล้านกว่าบาทได้
อาทิตย์หนึ่งต้องไปฟอกไตก็ประมาณ สามครั้งสี่ครั้ง

อาการคุณแม่ตอนนั้นเป็นถึงขั้นไหนคะคุณพ่อ?

อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็บ่นว่าเจ็บเขาไม่ไหวแล้วกลับมาบ้านลูกโทรไป บอกแม่เป็นอะไรไม่รู้แม่พูดเพียงแต่ว่ารักลูกนะแค่นั้น

แม่เขาไปสบายแล้วเขาไม่เจ็บไม่อะไร

พ่อก็ดูพ่อแกไม่ชิน

ตอนนั้นพ่อคิดว่าพ่ออยากจะทำอะไรต่อไหมคะ?
เราก็น่าจะทำขนมจีนน้ำยาปลาช่อนนะ
ที่เรามีความชำนาญอยู่ตอนนั้น
อาจารย์เริ่มขายเป็นเป็นร้านเลยหรือว่า
เข็นรถขายอยู่ลานหน้าเวที
การแสดงของหุ่นละครเล็กเนี่ยทุกวันนี้ที่นั่น

ห้าโลแล้วจริงๆเตรียมมากี่โลครับ
ห้ากิโลเราเตรียมประมาณห้าโล ห้า อ๋อ
โลนี่ถือว่าก็โอเคเยอะแล้วครับ

ประมาณสักสองสามปีเก็บเงินได้
ประมาณสักเจ็ดหมื่นก็ เอามา ค่ะ

จะตั้งโต๊ะอยู่ประมาณสักสองโต๊ะสามโต๊ะแค่นั้นเอง
ด้วยความขยันของพ่ออ๋อยก็เลยพัฒนาร้านจากสองโต๊ะ
ต่อเติมจนกลายมาเป็นร้านอาหารชื่อดังประจำถิ่น
แต่ก็มาเจอมรสุมโควิดจนต้องเอาบ้านไปจำนอง
กู้เงินสามแสนบาทเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย

หมดเลยครับเงินทองที่เก็บ เป็นหนี้เป็นสินเขา
ก็เลยเอาที่กับบ้านไปขายฝากเขา

ประมาณสามแสนครับ คุยกับ สามแสน

คือของพ่อเนี่ยไม่ใช่แค่มรสุมเรื่องการเงินอย่างเดียว มัน
คุณพ่อเป็นโควิดถึงขั้นวิกฤตจนเข้าไอซียู

ให้ลูกทำใจตอนนั้นก็ไม่มีใครไปเยี่ยมได้
คุณพ่ออยู่ในโรงพยาบาลยังมีหนึ่งคนนะคะ

ที่คุณหมอมาบอกว่าให้ทำใจว่าป๊าจะมีสิทธิ์ไปได้อะไรอย่างนี้
ต้องบอกว่าพอเราเสียคุณแม่ไปแล้วคนนึงเนี่ย
เราเหลือเพียงคุณพ่อคนเดียวที่เป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วก็เป็นเหมือนฮีโร่ของเราคนหนึ่งเลย
ที่แบบพอเราได้มาทราบจากคุณหมออย่างนี้
มันก็ยิ่งทำให้เราแบบคิดมาก
แล้วเราก็ยิ่งพอวงไปอีก
ไหนจะครอบครัวไหนจะลูกน้องไหนจะอะไร

พ่อ คุณพ่อหลังจากคุณพ่อออกจากโรงพยาบาลปุ๊บ
ร้านนี้เปิดเลยไหมหรือว่ายังต้องปิดไปก่อน?

ตอนนั้นมาช่วยปรับเปลี่ยนเรื่องอะไรบ้างครับ
พอน้องน็อตเข้ามาดูทางออนไลน์

เฮียวันขายได้เจ็ดแปดหมื่นอันนี้จริงไหม

ใช้หนี้หมดเลยนะคะ ภายในเวลา

หกเดือน คุณพ่อภูมิใจในลูกชายคนนี้ ขนาดไหน? ครับ

เราก็อาจจะโชคดีกว่าอีกหลายคน
หรือนั่นที่มีถึงเราเสียภรรยาไป
แต่ก็ยังมีลูกที่คอยอยู่กับเรา
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกัน
เราโชคดีที่เราไม่เสียชีวิตช่วงโควิด
ที่ยังอยู่ได้เห็นลูกเติบโตขึ้นทุกวัน

วันนี้ไม่มีแม่อยู่แล้วก็จริงแต่ว่า
อย่างน้อยก็อยากให้แม่รู้ว่าพ่อคนนี้

ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเลย

ถึงแม้จะเสียน้ำตาลูกผู้ชาย
แต่ก็เป็นความปลื้มปิติที่พ่ออ๋อยแห่งร้านครัวคุณอ๋อยคลองบางหลวง

มาจนประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ครับ
แต่ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอย

เราก็จะมีโปรโมชั่นดีมาฝากกัน
กับช่วงอิ่มจุกสามสิบสองบาท
วันนี้เราขอพาไปที่อีกหนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องของหมาล่าสุดพรีเมี
ม อิ่มจุก สามสิบสอง บาท

เพราะว่าใบตองจะพาทุกคนมากินหมาล่าหม้อไฟแบบ
ไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศจีนกับร้านนี้เลย
วันนี้ค่ะเขายกหนึ่งเซตแบบจัดเต็มเต็มโต๊ะมาให้ไม่จำกัดเวลา
ราคาเซ็ตละ สองพันสี่ร้อยหกสิบ บาท
เราจัดให้แบบพิเศษจุก
ให้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้น
ฟังกติกาให้ดีค่ะ
เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาท
ขึ้นที่หน้าจอเซลฟี่ภาพตัวเอง
ขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง

สามสิบสอง ไปด้านในกันค่ะ

เยอะจนไม่รู้จะบรรยายออกมายังไง

โต๊ะบนล่างหน้าซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ

น้ำซุปสามอย่างนี้มีอะไรบ้างคะ

คือเราสามารถบอกพนักงานให้ทำให้ได้
หรือเราสะดวกที่จะไปปรุงรสด้วยรสตัวเราเองก็ได้

พอสไลด์บางจะไม่มีความเหนียวเลยนะคะ

ต่อที่เมนูไส้เป็ด

ควรจะกินกับน้ำจิ้มแบบแห้ง

ทั้งหมดโต๊ะนี้ สองพันสี่ร้อยหกสิบ บาท
แต่เราให้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่
สามสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ
และเขามีทั้งหมดห้าสาขา
คุณสามารถใช้ที่สาขาไหนก็ได้

และสาขานี้ห้วยขวางนะคะ
เตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณรอไว้ได้เลย
เตรียมถ่ายรูปเซลฟี่หน้าจอนะคะ

ตอนนี้สัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะคะ
รีบเซลฟี่ภาพของตัวคุณเองได้เลยค่ะ

ภาพไหนถูกใจทีมงาน
รับยกโต๊ะหนึ่งเซตในราคาสามสิบสองบาท

ส่วนใครนะคะที่อยากจะมาอิ่มจุกอร่อยแบบใบตองแบบนี้

สาขาห้วยขวางถนนเทียมร่วมมิตรนะคะ
เปิดให้บริการทุกวันเวลา สิบเอ็ดโมง
ถึงตีสามว่างตอนไหนก็มาจ้า
โทรมาที่หมายเลขนี้สำรองที่นั่งได้นะคะ

และช่วงนี้กลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลย
เรียกว่าทั้งอิ่มจุกเผ็ดชา
คุ้มสุดกันไปเลยนะครับคุณผู้ชม

เพราะเรามีอีกหนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องของความจุกกับปลานินทอด
อร่อยเน้นขายดีจนต้องโทรจอง

จะเป็นร้านไหนเราตามน้องใบตองไปต่อกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ค่ะใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวย่านถนนพระสุเมนนะคะ
ตรงบริเวณซอยธนาคารกสิกรไทยสาขาบางลำพูคุณผู้ชม
เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านส้มตำ
แต่เมนูที่ขายดีของเขาคือปลานินทอดกระเทียมแบบจุก
ขายเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นขายหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อะไรจะขายดิบขายดีขนาดนี้วันนี้จะพาไปเปิดเคล็ดลับเสร็จ
ป้ายแดงกับร้านนี้เลยค่ะร้านส้มตำอุทุมพรหรือชาวโซเชียล
ชาวแถวนี้เขาเรียกกันว่าส้มตำป้าใจตามไปเลยจ้า
ส้มตำอุทุมพรหรือที่คนแถวนี้เรียกกันว่าส้มตำพี่ใจ
เป็นร้านรถเข็นริมทางที่มีโต๊ะให้นั่งเพียงไม่กี่โต๊ะ
เปิดขายมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วล่ะครับ และกำลังเป็นที่โด่งดังใน ติ๊กต็อก ส้มต
เพราะเมนูเด็ดก็คือปลานินทอดกระเทียมและปลาดุกทอดกระเทียม
ที่ให้เยอะกระเทียมจุกจนล้นจานแบบนี้เลยล่ะครับ
เห็นแล้วก็น้ำลายไหลขึ้นมาทันทีเลยนะครับเนี่ย
จากเมนูของทอดแล้วที่ร้านนี้ก็ยังมีเมนูส้มตำ
ที่การันตีว่าชนะเลิศ
การแข่งขันระดับประเทศมาแล้วโดยฝีมือการตำ
และการทอดของแม่ค้าสุดสวยคนนี้นั่นก็คือพี่ใจคนนี้นี่แหละครับ
เอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
นี่ดูนะมาถึงป้าใจก็คือว่าทอดปลาอยู่
นี่ใช่ไหมป้าใจ ตัวใหญ่มากป้าใจอย่างเงี้ยขายยังไงอะ ค่ะ
ขายตัวละสองร้อยบาท ตัวละสองร้อยบาทแต่ว่าแน่นมาก
เคยขายได้เยอะสุดกี่ตัวอะร้อยตัว
ร้อยตัว อันนี้คือเสิร์ฟแบบนี้จริงๆนะ โอ้

สองร้อยบาทจานนั้น สองร้อยบาทเคยมีคนมาเหมาไหมแบบ จริงเหรอ เหมาแบบยี่สิบ ตัว มีค่ะมี มี เหมา
ใช่ ใช่มาเจอทอดอยู่ก็ชี้ชี้ก็เหมาหมดไม่ได้กิน สามสิบตัว
แม่ใครมาก็จะมาเหมาปลานินมากินไก่แม่จ๋าแม่เปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับ
แหมเรียกว่าขายดีจนน้องใบตองต้องขอล้วงสูตรลับการหมักปลานิลทอดกระเทียม
และปลาดุกทอดกระเทียมกันเลยแต่จะมีวัตถุดิบอะไรนั้นเราขออุบไว้ก่อน
ช่วงหน้ามาติดตามสูตรลับกันต่อครับ

ลูกสาวบอกแม่มีคนโทรมาตามพ่

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
เรายังอยู่กันที่ร้านส้มตำอุทุมพร
ต่อไปเราตามป้าใจ
ไปเปิดสูตรลับการหมักปลานินทอดกระเทียม
เรียกว่าเป็นสูตรพารวย
จะมีอะไรบ้างนั้นตามน้องใบตองไปกันเลยครับ

เริ่มจากอะไรดี เกลือ ค่ะ เริ่มจากอะไรเริ่มจากเกลือก่อน เกลือ ก็
กัน หนึ่ง สอง
แล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะพริกไทยเยอะไหมคะ?
อย่างละช้อนค่ะอย่างละช้อนเต็มเต็ม

อันนี้ก็ช้อน ใช่พอมัน น้ำตาลทรายอย่างละ นี่นะ ต่อด้วย น้ำตาลทรายก็อย่างละช้อนเหมือนกันแบบนี้
แล้วก็ผงปรุงรสก็อย่างละช้อนค่ะ อย่างละช้อนเหมือนกันนะจ๊ะ

ผงชู ผงชูรสก็อย่างละครึ่งก็ได้ครึ่งช้อนก็พอค่ะครึ่งช้อนพอ นิดเดียว
ก็ตามด้วยกระเทียมทอด ไม่ต้องใส่หมดนี้เลยค่ะอ๋อ
ใส่หมดเลยเหรอคะแม่ อ่าหมดเลยใส่อย่างละครึ่ง
แต่นี่ป้าใจเตรียมไว้ให้มันอาจจะไม่เยอะนะธรรมดาใส่เยอะกว่านี้นะ
ปกติใส่เยอะกว่านี้ ใช่ใส่เยอะมาก แล้วก็ใบตองก็ใส่แป้งลงไป
แป้งเยอะไหมแม่ อย่างละครึ่งนะคะ อย่างละครึ่งค่ะ
แป้งอันนี้ใส่เลยใส่ไปครึ่งใส่เยอะเราจะเห็นเลขไหมแม่
เห็นเลขออกงวดนี้พอดี แล้วก็ใส่น้ำใบตอง ว้าย

หลังจากที่พี่ใจหมักเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป
ก็จะนำปลานินลงไปทอดในน้ำมัน
โดยที่ร้านก็จะใช้กระทะใบใหญ่พร้อมกับน้ำมันสองชนิดนั่นก็คือ
น้ำมันพืชและน้ำมันไก่เพื่อให้มีกลิ่นหอมและเนื้อปลาที่ขึ้นฟูนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งในหนึ่งกระทะก็จะใช้เวลาในการทอดปลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที
เราก็จะได้ปลานินทอดกระเทียมจุกจัดใส่จานแบบนี้แล้วล่ะครับ
อีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านที่ขายไม่ได้เลยนั่นก็คือน้ำตกคอหมูย่าง
โดยฝีมือของคุณพ่อที่ขายดีไม่แพ้กันเคล็ดลับการทำจะมีอะไรบ้างตามพ่อสิทธิ์ไปดูกันเลย
เสร็จแล้วเราก็จะเอามาปรุงเริ่มจากข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลานิดนึง
มะนาวนี่ก็ใช้มะนาวสดผงนัวนิดนึง มีหอมมีใบมะกรูดชีฝรั่งชีใบเลื่อย
แล้วก็พริกทอดใส่เข้าไปแล้วก็มาคนคนคนคนเสร็จแล้วก็ใส่จานเสร็จแล้ว
น่ารับประทานมากมากเลยนะครับเอาเป็นว่าได้เวลาที่น้องใบตอง

แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
ที่จะมาร่วมชิมความอร่อย
ขอต้อนรับคุณเปิ้ลภารดี
เดี๋ยวแนะนำก่อนว่ามีเมนูอะไรบ้างเนาะแม่เนาะ

อันนี้ก็คือหน้าอกไก่ทอดกระเทียม
ค่ะส่วน นี้ ค่ะ อะส้มต อันนี้ คือปลาดุกทอดกระเทียมเหมือน กัน
อันนี้คือส้มตำปูปลาร้าห้าสิบบาท
อันนี้คือต้มแซ่บ ต้มแซ่บหมู
แซ่บหมู และแล้วก็คือน้ำตกหมูขายจานละ

ปลากับกระเทียม ปลากับกระเทียม

จริงอันนี้คือแซ่บมากสดมาก

ปลานินจะต้องมีกลิ่นแล้วคือมันกรอบนอก
แล้วข้างในเนื้อคือนุ่มมาก
แล้วคือกินกับกระเทียมแบบที่ป้าใจบอกว่า

เพราะเราใช้กระเทียมจีนมันจะไม่มีกลิ่น

อย่างที่บอกว่าพูดว่าอร่อยอย่างเดียว

เชื่อ
ทอดแม่กรอบนอกนุ่มใน
คือจะไม่แห้งนะทุกคน

แล้วกินคู่กับกระเทียมอะหนึบหอมหอม
เปิ้ลแล้วยังมีอีกหนึ่งอันก็คือปลาดุก
เนื้อปลานินน่ะแม่มันจะมีความหนานุ่ม

แล้วคือเนื้อของปลาดุกมันจะมีความเป็นรสชาติของเนื้อปลาดุก
แล้วทอดแล้วกินกับกระเทียมอะมันกลมกล่อมมากมันเข้ากันได้ดีแบบ

นุ่มใน หนูขออะไรรู้ป่ะอยากลองอะไรรู้ป่ะ

ส้มตำปูปลาร้าของแม่คือรสจัดแบบอีสานมาก

ก็จะแบบว่าเค็มเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนิด
แต่เมื่อกี้แม่บอกว่ามีพริกคั่ว
ก็คือเป็นพริกแห้ง มันจะเพิ่มความเผ็ดร้อน มะน พริกแห้งแล้ว ใช่
สดและปลาร้าคือไม่เหม็นคาวนะคะเป็นปลาร้าหอม
ปลาร้าดีโอ้โหแซ่บจริง
จริงอะนี่น้ำตก น้ำตกหมูนะแม่เนาะ กินโดนหอมโดน น้ำตกหมู
น้ำตกบางที่คือเหนียวเหนียวแค่ไม่ออกหมู
ไม่ห่วงเครื่องเลย
อิ่มอร่อยกับเมนูจัดจ้านของร้านส้มตำพี่ใจกันไปแล้ว
ต่อไปเราไปเปิดเส้นทางชีวิตของพี่ใจ
ที่กว่าจะยิ้มได้แบบนี้เนี่ยครับ
ต้องสู้ชีวิตมาจากเด็กเสิร์ฟร้านอาหาร
เงินเดือนเพียงแค่แปดร้อยบาท

เพื่อหาเงินส่งให้ครอบครัวตั้งแต่อายุ สิบสี่

มีร้านส้มตำรถเข็นเป็นของตัวเองมาได้ล่ะครับเนี่ย

ที่แม่จะมาขายส้มตำเมื่อก่อนแม่ทำอะไรคะ

ขายส้มตำตอนคลอดลูกพอดีคนโต

ยี่สิบเจ็ด ก็คือแม่ออกจากการเป็นเด็กเสิร์ฟเพราะว่าท้อง
คลอดลูกชายปุ๊บเนี่ยก็จะมาขายส้มตำเลย
มีลูกแล้วทำงานส่งเงินกับหาลูกแล้ว
ทำไมอดีตสามีเราถึงเลิกลากันไป

เขาทำงานล้างน้ำส้มเขาเงินเดือนเยอะนี่เนาะ

เขาก็บอกเออไปกันไม่ได้เราก็เลิกกัน
ป้าใจก็ตัดสินใจเลยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ตอนนั้น

ก็ประมาณสามพันรู้สึกมีเงินอยู่สามพัน

แล้วคุณป้าได้มาเจอกับว่า
แต่ลุงสิทธิ์นี่เคยคบกันมาตั้งแต่สาวๆนะ

สมัยเด็กเป็นเด็กเสิร์ฟ

เขาก็จะมาเดินหาเราแถวที่ร้านเก่า อ๋อ

แม่ค้าขายส้มตำทำไมคุ้นๆ

ก็ถามมันสิเออมึงไปไหนมาเนี่ย

อ้าวมึงมาจากไหนเนี่ย

พูดแบบนี้มันสวยกูไม่สวย

บังเอิญเดินไปเจอแม่ตอนไหนยังไง
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะกลับมาจากทหารแล้วเป็นทหาร

นักร้องไปมีเมียแล้วไม่ใช่เหรอ

พ่อมาเจอแม่แล้วชวนกันไปขายส้มตำได้ยังไง

เขาก็จะมาช่วยเรามาช่วยสับช่วยเสิร์ฟ

เป็นจุดเปลี่ยนก็คือมีคนติดต่อไปออกรายการนะคะ

ได้แข่งรายการรายการหนึ่งสิบเจ็ดปีที่แล้ว
นานมาก ประกวดส้มตำเห็นว่า
วันที่ไปประกวดวันสุดท้ายเนี่ย
ถอดใจแล้ว ไม่เอาแล้วรางวัลกูไม่ได้

เรากลับบ้านเถอะไปขายของที่เดิมเรา

เรา เราก็ใส่
ไปเข้าใจเนาะ
สุดท้ายแล้วไง ก็ไปแข่งกัน ปรากฏว่า

ใช่ ป้าใจใจใจใจใจ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ร้านเราเนี่ยดังขึ้น
มีชื่อเสียงขึ้นก็ขายดี
ขายก่อนหน้านี้ก็สู้ชีวิตยืนทอดยืนทอด
ขออนุญาตดูแผลที่แขนหน่อยได้ไหมแม่
นี่แผลใหม่นะแผลเก่าก็มี มีแผลเก่าอีก
แม่ก็หาหมอรักษา ไปแต่ก็ ยังสู้ชีวิตขนาดที่ว่าท้องลูกคนที่สองกับ พ่อ หาหมอ รักษา เออ
ท้องลูกคนที่สองนั้นหมอคลอดวันที่สามสิบฉันก็จะตำส้มตำถึงวันที่ยี่สิบแป
อ่า ปรากฏ ว่า แล้ว ปรากฏว่าเอ้าวันที่สิบเจ็ด
เฮ้ยทำไมฉันต๊อบอยู่ดีน้ำเปียกผ้ากันเปื้อนฉันหมดเล

ถ้ำแตกโบกแท็กซี่ไปคนเดียว
บอกว่า พี่พี่ไปส่งหนูหัวเขียวหน่อยได้ไหมอ่า ค่ะ

เพราะด้วยความขยันสู้ชีวิตของพ่อและแม่
ทำให้ร้านส้มตำรถเข็นร้านเล็กก็กลายมาเป็นร้านดัง
รายได้ก็ขยับขึ้นมาจนเป็นหลักหมื่นต่อวัน
ชีวิตเหมือนจะไปได้ดีแต่พี่ใจก็มาเจอมรสุมชีวิต
เมื่อพ่อสิทธิ์หลงผิดติดพนันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย

ประมาณหลักครึ่งล้าน

ก็รู้เราคิดว่าเขาไม่ได้เอาเงินเราไปเล่น

ทีนี้ดันมารู้โป๊ะแตกตรงจุดที่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมา

มาบอกว่าอ้าวลูกสาวบอกแม่มีคนโทรมาตามพ่อ

เขาก็บอกอุ๊ยก็แม่ไม่รู้หรอกลูกว่าถึงหรือยัง

ตอนนั้นแม่พูดกับผู้หญิงคนนั้นว่าไงที่เรารับ
แล้วเจอ ผู้หญิงอะเรารับเขาบอกว่าเขาบอกว่าร้านอยู่ไหน

ถ้าเป็นผัวพี่นะพี่บอกเออไปบ้านกับฉันนะ

เราเห็นเขาไปด้วยกันเราเฟี่ยงโทรศัพท์ลงแตก

เราบอกว่านี่ตาสิทธิ์ฉันเก็บเสื้อผ้าให้แล้วนะ

นะห้าพันนะ ลุงสิงห์ก็บอกว่าอ่าเป็นค่ารถ

สองฉันเอามาคืนฉันไม่ไป

ใช่ แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะคือใคร

เอาเนี่ยค่าที่แม่จ่ายให้รายวันเนี่ย

ติ๊กต๊อกโซช่องโซเชียลร้านป้าใจ

แล้ววันนี้ทั้งคู่เนี่ยก็กลับมา
คืนดีกันปองดองกันจับมือกันแล้ว
มีอะไรอยากจะพูดกับแม่ไหม

บ้านลดเงินทองเงินเก็บเงินฝากค่ะ

ก็ห่วงสุขภาพอะตอนนี้ไอ้ของบำรุงบำเริงอะไรเนี่ย

ไหมฮะ คำหนึ่งก็คือเพราะมันอยู่ด้วยกันแล้ว

เคล็ดลับอะไรที่ทำให้เราเนี่ย

ซื่อสัตว์กับลูกค้ากับทุกคน

โอเคสุดท้ายป้าใจฝากร้านเลยจ้ะ
ขายอยู่ถนนสิบสามห้างข้างแบงก์กสิกรไทยค่ะ

แม่จ๋าวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ

กินเวลา เพื่อ
พี่เปิ้ลอร่อยจริง พี่เปิ้ลมันอร่อยจริงไหมคะ

เมนูนี้สองร้อยขายได้ไงคะป้า